ถ้าย้อนเวลากลับไปภาพยนตร์เรื่องหนึ่งโด่งดังมาก
ที่มีตัวละครที่ดังก็คือคุณอิน

อ่าตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึง

แหมความมันนี่ระเบิดเถิดเทิงจริง
เอ้าแต่นี่จะพาไปรู้จักกับอีกขุนหนึ่ง

โอ้โหจะเก่งกาดขนาดไหนเทียบชั้นขุนอินได้หรือไม่

นี่นี่เรียกว่าขุนให้อ้วน

อ้วนน่ารักดีเด็กอ้วนน่ารักสไตล์

ไม่ได้มาล้อเลียนน้องเขา
คนที่นั่นเขาให้ฉายาว่านี่คือ
ขุนอ้วนคู่แข่งขุนอิน
ชื่อจริงก็คือเด็กชาย
พัศวีพักดีหรือว่าน้องเรด้า

เป็นนักเรียนชั้นปห้าโรงเรียนอนุบาลชัยนาธนะ
เขาบอกว่าโด่งดังมากในโลกโซเชียล

ได้ฉายาว่าขุนอ้วนคู่แข่งขุนอิน

ใช่แล้วครับแล้วก็ยังเคยได้รับการแนะนำ
จากขุนอินตัวจริงตัวเป็น

เราได้เจอกันแล้วคุยกันได้รับคำแนะนำกันมาเลย

ใช่แล้วได้รับการแนะนำจากระดับปรมาจารย์เลยทีเดียว

น้องเขาบอกว่าฝึกฝนแล้วก็คลุกคลีมาตั้งแต่อายุสี่ปีแล้ว
ขวบเขาก็ลงไปเล่นดนตรีไทยแล้วจนสามารถปิดตาตีได้แบบนี้

โอ้โหแล้วตอนนี้เนี่ยอายุเนี่ยก็คือสิบ

ใช่แล้วผู้สื่อข่าวของเราไม่เชื่อง่าย
ลงพื้นที่ไปพิสูจน์ฝีมือว่าอ้าวจริงเปล่าจริงอย่างที่คุยไหมเนี่ย
พิสูจน์เลยก็คือน้องเขาก็เอาผ้ามืดสนิทไม่มีรูเลยนะ

น้องเรด้าเขาคุยโมโอ้อวดเองว่าเขาซึมซับดนตรีไทยมาตั้งแต่เด็ก
หัดเล่นทีจริงบ้างเล่นบ้างจนอายุอนาไปจนถึงแปดขวบแล้ว
ก็เลยตั้งใจฝึกต่ออย่างจริงจังอีกหนึ่งปีตอนนี้อย่างที่บอกอายุสิบขวบ
ความสามารถของน้องเขาพัฒนาระดับก้าวกระโดดไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว
จนสามารถปิดตาตีคล้องเล่นดนตรีไทยได้
น้องเรด้ายังบอกอีกว่าเครื่องดนตรีที่ตนเองนั้นชื่นชอบก็คือของ
อันนี้คือคล้องมอนนะคุณอ่านี่แหละ
เห็นอยู่นี่คือของหมอนแล้วก็ปิดตาตีแบบนี้น้องใบตอง
ของมอนเนี่ยลักษณะการเรียงมันจะตีไม่เหมือนกับของวงไทยนะ
เขาบอกว่ามันจะมีแบบเสียงที่ไม่เหมือนกันคล้ายกันแต่ไม่ได้เหมือนกันมาก
เพราะฉะนั้นประสาทหูต้องดีมาก ในการ แยกเสียง ดี มากแล้วก็มี สมาธิด้วย
ถูกต้องครับแล้วก็น้องยังสามารถไขว้มือไปมาตีได้อีกด้วย
เก่งมากนี่ระนาดเอกก็ตีได้
อย่างอื่นตีได้หมด โปงลางระนาดเอกกลองตะโพน ที่ไม่ตีอย่างเดียวก็คือไม่ไปตีกับคนอื่นเขา ค่ะ
ต้องเป็นแบบนี้ นี่แหละครับเขาบอกว่าน้องเขาคือความภาคภูมิใจของโรงเรียนแล้วก็ครอบครัวจริงนะครับ
เพราะว่าเคยไปแข่งขันระดับประเทศแล้วก็ถือว่าเคยเอาชนะคนที่อายุเยอะกว่ามาได้แล้วหลายคน
นี่ไง สมเป็นขุนอ้วนที่เขาล่ำลือจริง
มรดกของประเทศไทยอย่างดนตรีไทยแบบนี้
แล้วก็อย่างที่บอกครับเรื่องที่ภาคภูมิใจของคุณอ้วนเนี่ยยังไม่หมด
เห็นไหมเขาใส่นี่หน้ากากที่เป็นยักษ์คุณเห็นแบบนี้แล้วนึกถึงใคร

คุณเก่งทัชยะเนี่ยนี่แหละครับ
แล้วก็ส่งหน้ากากอันนี้มาให้น้องถึงบ้าน

เคยพูดคุยกันในงานแสดงโชว์ที่กรุงเทพด้วย

ได้คุยกับขุนอินตัวจริง
ได้คุยกับพี่เก่งทัชยะ
ซึ่งเป็นแบบศิลปินที่มีความสามารถมากทั้งสองท่านเลยนะคะ

คุณดูคุณดูลีลาการตีระนาดเอกของเขา
เอาจริงอนาคตน้องเนี่ยไกลมากเลยนะคะคุณ
เด็กอายุสิบขวบที่สามารถเล่นดนตรีไทยได้หลากหลายชนิดแบบนี้

เอาล่ะเห็นแบบนี้แล้วเกิดไอเดียบันเจิดเดี๋ยวตลอดข่าวสุดสัปดาห์วันอาทิตย์
เดี๋ยวจะเชิญชวนไป คุณอ้วนว่างไหมเอาสิ

มาจากชัยนาธเลยนะไม่ไกลไม่ไกลกรุงเทพ

เอาเบอร์

เราติดต่อไปน้องเก่งจริงอันนี้ปรบมือเลยชื่นชม
ทั้งครอบครัวทั้งโรงเรียนที่ให้การสนับสนุนด้วยนะคะ

เราเห็นว่าเขาสนใจในศิลปะวัฒนธรรมไทย
มันก็น่าชื่นใจช่วยกันสนับสนุนกันไว้นะ